อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเตือนภัยในโลกออนไลน์กันนะคะ
นายจ้างเนี่ยพาลูกน้องไปแจ้งความกับตำรวจ
เพราะว่าโดนหลอกให้กู้ยืมเงินผ่านทางแอปพลิเคชัน
ก็สูญเงินกันไปเป็นหมื่นนะคะ

พนักงานสอบสวนก็เลยโทรศัพท์ไปยังแก๊งมิจฉาชีพ

อยากให้คุณผู้ชมไปดูค่ะช่วงการพูดคุยเจรจาระหว่าง
ตำรวจกับแก๊งมิจฉาชีพค่ะ
กับใครครับเนี่ย ในส่วนนี้คุณตำรวจต้อง ติดต่อไปที่ทางระบบอะครับ เพราะว่า
คุณบอกเบอร์ระบบมาดิ อะไรนะ
คนชื่อสำโรงใช่ไหม สำโรงครับเป็นเพื่อนกับประยุทธ์จันทร์โอชาครับ เฮ้ย ไงล่ะ
เป็นเพื่อนกับใครเนี่ยรู้ไหม
จันโอชา ท่านประยุทธ์ครับรู้จักคนนี้ไหมฮะ

ขณะที่นายจ้างพาลูกจ้างไปแจ้งความที่สน.จักรวรรดิ
เพราะว่าลูกน้องไปยืมเงินผ่านแอปพลิเคชัน
จากนั้นแก๊งมิจฉาชีพออกอุบายทำทีให้โอนเงินไปก่อน
อ้างว่าโอนมาเงินมาก่อนเดี๋ยวจะเอาไปทำบัตรแล้วก็ค่าธรรมเนียม
แล้วจะ โอนคืนให้พร้อมกับยอดเงินกู้
ลูกน้องเสียรู้ก็โอนเงินผ่านบัญชีไปให้
มีการข่มขู่อีกว่าหากยกเลิกธุรกรรมไม่โอนให้
จะเสียค่าธรรมเนียมอีกนะ สองหมื่น บาท

เบื้องต้นเนี่ยทำได้แค่เดินทางไปแจ้งความเอาไว้ก่อน
หวังว่าตำรวจจะตามตัวมิจฉาชีพจนเจอ
แล้วก็ได้เงินคืนบ้านบางส่วนก็ยังดีค่ะ
กู้เงินผ่านแอปนี่ระวังให้ดีเลยนะ
ใช่ แล้วทวงโหดซะด้วยนะฮะ